ส่วนข่าวนี้อ่านแล้วต้องยอมรับว่าสลดใจเรื่องของเด็กวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ
เป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปีลวงเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ให้เพื่อนรุมข่มขืนแล้วยังไม่พอถ่ายคลิปข่มขู่เรียกเงินด้วย
ซึ่งล่าสุดตำรวจจับกุมได้แล้วพร้อมกับเพื่อนที่ลงมืออีกสองคนนะคะ
และยังมีผู้ก่อเหตุเป็นชาวกัมพูชาอีกหนึ่งคนตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่นะคะ
เรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยขึ้นโดยคุณหนึ่งหัวหน้าชุดเฉพาะกิจฉลามขาวชลบุรี
เขาได้รับเรื่องร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากเด็กหญิงผู้เสียหายอายุ สิบสาม ปีค่ะ
เธอตกเป็นเหยื่อถูกรุมโทรมข่มขืน
หลังเพื่อนชายซึ่งเป็นแฟนเก่าอายุ สิบสี่ ปี พร้อมกับพวกอีก สาม คน
ข่มขืนเธอแล้วยังถ่ายคลิปเก็บเอาไว้และข่มขู่เรียกเงินจากเหยื่ออีก สามพัน บาทด้วย
และถ้าหากเหยื่อไม่ให้เงิน บอกว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียค่ะ โอ้โห
เด็กหญิงผู้เคาะร้ายคนนี้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณเกือบสามทุ่ม
แฟนเก่าของเธออายุสิบสี่ปีมาหาที่บ้านแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปบ้านเพื่อนที่เขาสามมุก
เมื่อไปถึงพบกับวัยรุ่นชายอายุ สิบหก ปี และภายในนั้นมีการเสพยาเสพติดกันด้วยค่ะ
จากนั้นเธอก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นชายบังคับข่มขืนและหลอกเด็กหญิงว่า
ตำรวจมาตรวจค้นให้รีบหนีก่อนจะพาเด็กหญิงคนนี้
ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของเพื่อนอีกคนคราวนี้เป็นผู้ชายอายุสามสิบปี
และในบ้านหลังนั้นมีผู้ชายอีกคนอายุ สามสิบ ปีเช่นกันเป็นชาวเขมรมาข่มขืนเธอซ้ำอีก
โดยใช้กุญแจมือล็อกมือทั้งสองข้างไว้ ในระหว่างนั้น
หลังจากที่ทั้งหมดลงมือแล้วก็ห้ามเด็กหญิงเนี่ย

แต่ทางกลุ่มผู้ลงมือนำเรื่องนี้ไปประจานกับเพื่อนของผู้เสียหายที่โรงเรียน
และขู่ว่าจะเอาคลิปที่ถ่ายไว้มาเผยแพร่ให้อับอาย
ถ้าไม่ยอมจ่ายเงินสามพันบาทให้
ทำให้เด็กหญิงผู้เคาะร้ายอับอายผู้คนไม่กล้าสู้หน้ากับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ
วันนี้เด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ยได้ให้ปากคำกับพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ซึ่งก็มีพนักงานสอบสวนร่วมกับนักสหวิชาชีพ
ร่วมกันสอบปากคำผู้เสียหายถึงพฤติการของกลุ่มที่ลงมือทั้งหมดค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นจากคำให้การของผู้เสียหาย
มีมูลนะคะว่าถูกกระทำชำราวล่วงละเมิดทางเพศจริง
โดยผู้ร่วมก่อเหตุรวมแล้วสี่คน
ก็คือเด็กชายอายุสิบสี่ปีซึ่งเป็นแฟนเก่า
วัยรุ่นชายอายุสิบหกปีซึ่งเป็นเพื่อนของแฟนเก่านะคะ
มีชายไทยอายุสามสิบปีรวมทั้งชายชาวกัมพูชาอายุสามสิบปี
ตำรวจจึงได้แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
ร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดา
เพื่อการอนาจารย์พร้อมทั้งขออำนาจศาลออกหมายจับค่ะ
ส่วนรายละเอียดเรื่องการถูกถ่ายคลิปหรือมีการข่มขู่เรียกเงิน
เดี๋ยวยังต้องสอบปากคำเพิ่มเติมให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ข้อมูลจากตำรวจสืบสวนขณะนี้เนี่ยสามารถควบคุมตัวเด็กชายอายุสิบสี่
ซึ่งเป็นแฟนเก่าวัยรุ่นอายุสิบหกปี
และชายไทยอายุสามสิบปีได้แล้วค่ะแต่ยังเหลือชายชาวกัมพูชาที่หลบหนี
ซึ่งคาดว่าจะได้ตัวช่วงเย็นวันนี้แล้วก็จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งนะคะ
ความคืบหน้าในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ด้วยค่ะ